การพัฒนาระบบรางถือว่าเป็นความสำคัญกับการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ
แต่ว่าปัจจุบันนั้นการก่อสร้างเรื่องของวัสดุการก่อสร้างนั้นมีการปรับตัวเรื่องของราคา
แล้วก็ต้องมีการนำเข้าจากต่างประเทศค่อนข้างมากครับ
ภาครัฐเองต้องมีการรวบรวมผลงานวิจัย
รวมทั้งเทคโนโลยีมีการมาปรับใช้กับเรื่องของการก่อสร้างในประเทศไทย
ติดตามจากบรรยายงานของคุณขวัญโมชาครับ
แผ่นรองรางรถไฟจากยางพารา
เป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่คิดค้นและผลิตโดยฝีมือคนไทย
ที่นำมาจัดแสดงในนิทรรศการอุตสาหกรรมระบบขนส่งทางรางไทยครั้งที่ สอง
ผลิตชิ้นส่วนระบบรางอย่างไรให้ได้มาตรฐาน
เพื่อสนับสนุนการใช้วัสดุในประเทศในการพัฒนาระบบราง

เพราะปัจจุบันแผ่นรองรางเกือบทั้งหมดนำเข้าจากต่างประเทศและมีราคาสูง
ซึ่งผู้ผลิตบอกว่าได้ประยุกต์แผ่นรองรางรถไฟจากต้นแบบของญี่ปุ่น
หากได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐให้เกิดการใช้ในประเทศมากขึ้น

เพราะแผ่นรองรางที่ผลิตได้ถูกกว่าของต่างประเทศกว่าร้อยละสามสิบ
ในปัจจุบันเราจะใช้เป็นยางสังเคราะห์
เพื่อพัฒนาการใช้ยางธรรมชาติ ให้มาเป็นแผ่นยางรองรางนะฮะ
ซึ่งถ้ามันตอนนี้มันโปรเจกต์เราทำเสร็จแล้ว
ถ้าเราใช้ได้ก็จะสามารถช่วยเพิ่มมูลค่ายางธรรมชาติในประเทศไทยได้ด้วย

ภายในงานยังจัดแสดงเทคโนโลยีเกี่ยวกับระบบรางกว่า สี่สิบ ผลงาน
ที่ที่กั้นสถานีป้ายแสดงสถานีอัจฉริยะ
รวมถึงเครื่องต้นแบบการเรียนรู้ควบคุมระบบราง
ปัจจุบันไทยโครงสร้างระบบรางมีระยะทางรวม สี่พันเจ็ดสิบ กิโลเมตร
มีแผนก่อสร้างเพิ่มเติม สามพัน กิโลเมตร รวมเป็น เจ็ดพัน กิโลเมตร
จึงเป็นช่วงเวลาที่ไทยต้องพัฒนาการผลิตในประเทศเพื่อรองรับ
หรือว่าขนาดการประหยัด ทางเศรษฐกิจ
ตั้งโรงงานในเรื่องของชิ้นส่วนอุปกรณ์
โรงงานประกอบ ตัวรถนะครับ
ในเรื่องของการพัฒนาเรื่องระบบอนัตสัญญาณนะครับ
รวมไปถึงในเรื่องของศูนย์ซ่อมบำรุงนะครับ
ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล
ที่ต้องการเชื่อมโยงระบบคมนาคมขนส่งทุกระบบเข้าด้วยกัน
เพื่อให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงระบบการขนส่ง
และถือเป็นความท้าทายของประเทศ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบ
เพื่อเดินหน้าโครงการอย่างต่อเนื่อง
วันนี้เราวางโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่

เพราะไม่ผ่านการทำประชาพิจารณ์
ผมไม่ได้ยกเลิกคำสั่งการมาทำประชาพิจารณ์

คำสั่งพระรามสี่เมื่อเพื่อให้เกิดการบริการ

คิดจะทำไปทำประชาพิจารณ์

ชาตินี้ไม่มีเสร็จชาติหน้าเสร็จ

โดยขณะนี้อยู่ระหว่างปรับปรุงพรบงบประมาณใหม่

จะต้องนำมาพัฒนารถไฟรถไฟฟ้า
พลังงานใหม่ และอุตสาหกรรมใหม่

และความร่วมมือระหว่างรัฐต่อรัฐ
ขวัญโมชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน